คุณผู้ชมคะวันนี้พนักงานในเครือไทยรัฐกรุ๊ป
ได้ร่วมรับชมการถ่ายทอดทอล์กโชว์นะคะ
ซึ่งเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวอันความประทับใจ
เป็นการถ่ายทอดผ่านทางนักพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจชื่อดัง
เพื่อเป็นการร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ
นางสาวอรพิมรักษาผลหนึ่งในนักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดัง
เปิดเผยภายหลังการร่วมบันทึกเทปท็อกโชว์
ในหลวงในความทรงจำทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีในครั้งนี้
ซึ่งต้องการถ่ายทอดเรื่องราวความประทับใจในทุกพระราชกรณียกิจ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
แม้ในวันที่พระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยแต่พระราชดำรัสของพระองค์
ยังคงเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของตัวเองและคนไทยทุกคน
เรื่องที่เบสได้เอาเป็นแรงบันดาลใจมาโดยตลอดนั่นก็คือการคิดถึงคนอื่น
คือพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้บอกไว้ว่ากิจของเพื่อนมนุษย์คือกิจที่หนึ่ง
เราไม่น่าเชื่อว่าทั้งที่พระองค์สูญเสียพ่อตั้งแต่เด็ก
แต่พระองค์ก็เดินตามรอยแนวทางนี้มาโดยตลอด
ดังจะเห็นได้ว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทำยังอยู่แม้ว่าวันนี้พระองค์ท่านจะไม่อยู่แล้วก็ตาม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งเดียวที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้ในวันที่เราไม่อยู่คือความดี
เหมือนวันนี้เราได้เห็นแล้วค่ะว่าที่แรกจริงที่คนตายจะไป
นั่นก็คือการเดินทางไปอยู่ในความทรงจำของพวกเรา
วันนี้สิ่งนี้เห็นชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเบสจึงมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแนวทางว่า
อยู่เพื่อตนเองอยู่แค่สิ้นลมค่ะแต่อยู่เพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดิน
ดังที่วันนี้ฟ้าดินได้ประจักษ์แล้วว่าเราได้เกิดมาในแผ่นดินที่มีพระราชาที่ดีที่สุดในโลกจริงๆค่ะ
การบันทึกเทปทอล์กโชว์ในหลวงในความทรงจำภายใต้หัวข้อเกิดอีกสิบชาติก็ไม่เจอมหาราชที่ชื่อภูมิพลในครั้งนี้
จัดขึ้นในห้องประชุมอาคาร เก้า ไทยรัฐ โดยมีคุณหญิงประณีตศิลป์วัชรพล นายวัชระวัชรพล และนางสาวจิตสุภาวัชรพล
คณะผู้บริหารและพนักงานเครือไทยรัฐกรุ๊ปกว่า ห้าร้อย คนเข้าร่วมรับฟัง ดำเนินรายการโดยนายพิรวัตร อัธนาคผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ภายหลังการทอล์กโชว์นางสาวอรพิมยังได้มีการร้องเพลงสดในชื่อเพลงคนดีไม่มีวันตายสร้างความซาบซึ้งให้กับผู้ที่มาร่วมฟังจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
สำหรับการทอล์กโชว์ในหลวงในความทรงจำครั้งนี้มีความยาวทั้งหมด หกสิบ นาทีค่ะ สามารถชมเทปบันทึกทอล์กโชว์ในหลวงในความทรงจำได้จากรายการพิเศษในวันพุธที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี